ปัสสาวะนะ พี่ผู้ชายอย่างพี่เบิร์ตหรือว่าดอมเนี่ย
ถ้าเกิดปวดหนักอั้นไม่อยู่แล้วจริงเนี่ย
ข้างถนนริมซ้ายสุดหรือขวาสุดอันนี้เข้าใจ
แต่นี่ค่ะแกอั้นไม่ไหวแกเอาซะเกาะกลางเลยค่ะ
เฮ้ยจริง อันนี้ เกาะกลางเลยเหรอ
โอ้โหเดี๋ยวแล้วต้นมงต้นไม้ไม่มี
ไม่มีบังไม่ชอบกำบังค่ะ

โอ้โห ช่วยใส่ปุ๋ยให้ยูเรียจากปัสสาวะนะคะ

ไม่แล้วอย่าบอกนะว่ารถแกคันขาวนั่นแหละจอด
รถคันไหนไม่ทราบแต่ที่แน่คุณผู้ชมตรงนี้คือขาเข้าระยอง

เนี่ยแล้วคนถ่ายคลิปก็เป็นคนอยู่ที่อยู่ตรงนั้นแหละค่ะเขาพาก

ดังแล้วล่ะได้ดังสมใจเลยนะคะ
เพจระบุบอกว่าสงสัยจะทนไม่ไหวจริง
แต่ที่ลงมันมันที่สาธารณะเกินไป

ขอชาวบ้านเขาจะดีกว่ามาปล่อยกลางถนน
ยืนฉี่ไม่สนใจคนขับรถไปมา
แค่สามร้อยเมตรก็จะถึงปั๊มแล้ว สามร้อยเมตรจะ ถึงปั๊ม แล้ว ตัวใหม่เลยนะก็ ฟังช้า ครับ
ปักหมุดให้บอกว่าสุขุมวิทย์ขาเข้าจังหวัดระยองค่ะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปเออแต่ก็อย่างว่านะนานาทัศนะ
ความเห็นแตกออกเป็นสองมุมบางคนก็บอกว่า

ที่จะมายิงกระต่ายในที่สาธารณะแบบนี้ไม่ได้ถือว่าผิดกฎหมาย

ไม่แต่ว่าในการที่คุณจะมาฉี่ตรงเกาะกลาง
แล้วคุณก็จะเดินกลับไปแล้วคุณไปเดินไปฉี่
ตรงนู้นไม่ดีกว่าเหรอไอ้ฝั่งนู้นที่คุณเดินกลับไป
ไปหาสักมุมนึงไม่ดีกว่าเหรอครับหรือยังไง
เนาะเนี่ย ก็ บางคนบอ กว่าเวลา ปวดไม่สนอะไร แล้ว พี่จอ มาอะ อันนาเดียว นะครับเนี่ย โอ้
ไม่ไหวนะเรื่องเล็กน้อยปล่อยผ่านไปบ้าง

เออเข้าซ้ายดีกว่าเนอะมันเห็นเต็นต์อะไรอยู่ด้วยนะ ค่ะ